คุณวิโรธ ยังไม่ใช่การเมืองนะ เรื่องส่วยก่อน เอ้ยหรือมันอาจจะเกี่ยวกับการเมือง หรือเปล่าใช่ เอายังเหรอ อ๋อ มันจะ
เกี่ยวกันไหมสองหมื่นกว่าล้านต่อปีเงินมันไปอยู่ในกระเป๋าใครนะ

คือพูดถึงสวย ติดปุ๊บผ่านปั๊บไม่โดนจับกี่ร้อยตันก็รอด มาขนาดเนี้ยอะ เออเชื่อไหม
ผมเห็นปั๊บก็นึกในใจว่าเป็นนโยบาย
เลื่อนไปอ่านลึกเข้าไม่ใช่ว่ะ
มันคือการให้ผ่านแบบง่าย
ง่ายแค่ไหนสติ๊กเกอร์ใจแอ้นแปะอยู่หน้ากระจก
ง่ายแค่ไหนนี่ปั่นแล้วก็แปะอยู่ข้างหน้า
ผ่านได้เลยแต่แต่ละเดือนคุณผู้ชมมันจะมีเลขอยู่
เลขคือหนึ่งเดือนนี่อย่างกระต่ายเดือนสี่เมษา
ใช่ป่ะอ้าวรู้กันเลยผ่านด่านไหนมีกระต่ายไป
ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะขึ้นมาเลยนะว่าเฮ้ยเวลาเราเห็นรถใหญ่

เออแปะทำไมวะบางทีมันไม่มีไม่มีความหมายอะไร

ขับไม่เร็วแต่เอวไว เอออันนี้อันนี้เป็นคำขวัญ เฉย เออ เกี่ยวไหม เออ

มีมีอันเดียวมีอีกป่ะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว

แต่อันนี้ดูสติ๊กเกอร์หน้ารถสิบล้อแบบนี้ก่อน
เรื่องนี้เชื่อไหมทางผบตรนะ
บอกให้ทางหลวงไปตรวจสอบเลยตำรวจถ้าเกี่ยวข้องด้วยนี้
โดนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมไปไล่เรียงกันหน่อยค่ะ
นี่ผบตรค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

สั่งให้กองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ย
ดำเนินการตรวจสอบโดยด่วนเลย

แล้วมีการกระทำผิดในรูปแบบสวยทางหลวงตามที่มันเป็นข่าวไหม
ถ้าเกิดไปเจอนะว่าตำรวจทำด้วยนะมีหลักฐานนะ

ทั้งอาญาทั้งวินัยทั้งปกครอง
และที่ผ่านมาเนี่ยท่านบอกค่ะ
ว่ามีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดมาต่อเนื่อง
ไล่ออกปลดออกตำรวจที่ทำผิดมาโดยตลอดโอ้โห

แต่เราก็ยังเห็นข่าวแบบนี้อยู่คุณผู้ชม
แล้วตอนนี้การตรวจสอบไปถึงไหนแล้วอะ
เราก็เลยถามเรื่องนี้ไปยังทางฝั่งทางหลวงหน่อยค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพลตำรวจเอก พลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศนะคะ
ท่านก็ยอมรับบอกว่าเรื่องสวยมันมีมานานแล้ว
เพราะว่าอย่างจากสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าอุ๊ยไอ้เรื่องสติ๊กเกอร์พวกนี้
มีการรวมกลุ่มทำสติ๊กเกอร์กันจริง
แต่ต้องไปดูซิว่าตำรวจเกี่ยวข้องด้วยไหม

คือคุณผู้ชมฟังท่อนนี้ดีนะ
ก่อนหน้านี้ ยังไม่มีข้อมูลว่ามีเจ้าหน้าที่กระทำผิด อืม
แต่ถ้าเกิดว่าชาวบ้านมีเบาะแสเนี่ย
ส่งมา ส่งมาให้ตรวจสอบได้เลย แล้วทางหลวงเองจะทำอย่างเต็มที่
ท่านบอกอีกนะ สวยเนี่ยจริงๆมันคือปลายเหตุอะ ครับ
ต้นเหตุมันก็คือรถบรรทุกนั่นแหละ

คือแบบปัญหาโพลข้อสองเหรอ เออ
ผู้ประกอบการอยากบรรทุกน้ำหนักเกินแล้ว

ทีนี้พอผู้ประกอบการเองไม่ได้รับผลกระทบในทุนในทุน
มันก็เลยเกิดการกระทำผิดซ้ำ
ดังนั้นจะต้องพิจารณาเรื่องแก้กฎหมายหรือเปล่า
แล้วก็ต้องย้อนถามไปยังสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยด้วยนะ
ว่าไอ้ปัญหาที่แท้จริงสมาพันธ์รู้ไหม

ของสวยก็ดีเรื่องอะไรก็ดีมันเป็นปลายเหตุ ถูกไหมฮะฉะนั้นการแก้ปัญหาเรื่องรถบรรทุกหนักให้มันหมดไปนะครับหรือให้มันบรรเทาเบาบางลงเนี่ยมันจะต้องแก้ในภาพรวมตำรวจทางหลวงนะครับณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับผมนำเรียนว่าเรายังไม่ได้มีข้อมูลหรือได้มีการดำเนินคดีกับผู้หนึ่งผู้ใด โอ้ยนี่เลยคุณผู้ชม

ย้ำนะว่าถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่คนไหนทำผิด

เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ายโมง
เขามีการประชุมกันเรื่องนี้แบบจริงจังเลย
แล้วจะมาอ้างตำรวจว่าจะจะมาอ้างว่าแบบ
ตำรวจไม่พอกินไม่พอใช้ไม่ได้นะ

โน่นย้ายอาชีพไปเลยไม่ต้องเป็นแล้ว

เอาเขาเรียกว่าอะไรหากินด้วยวิธีการแบบนี้

คือ พูด กันแบบแบบ ชาวบ้านคือ เงินเดือน ตำรวจมันน้อย
ถ้ามึงเป็นตำรวจแล้วเงินเดือนไม่พอกิน

อย่าเอาอาชีพตำรวจมาหากินแบบนี้ ประมาณนั้น

พอฟังแบบนี้ครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับเหรอ
พอฟังแถลงของผู้การนางหลวง

คนทั่วไปเขายังรู้เลยรู้มาเป็นสิบปีแล้วว่ามี
เพราะการที่ออกมาตอบแบบนี้มันเหมือน

หรือว่าเตะฝุ่นเข้าใต้พรมเหมือนเดิมหรือเปล่า

และไม่ต้องบอกนะว่าถ้ามีข้อมูลให้ประชาชนแจ้งมา

ควรไปเร่งค้นหาและตรวจสอบด้วยตนเองสิทำไมต้องมาเป็นภาระประชาชนล่ะ เลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแล้วคุณไปรีบ มีไม่พบไม่เจอคนกระทำความผิดในลักษณะ ผมว่าคุณตอบอย่างนี้ คุณไม่ควรเป็นต้องคุณต้องทบ
ทวนตัวเองแหละผมคงไม่กล้าไปสั่งอะไรคุณอะคุณต้องทบทวนว่าคุณเติบโตขึ้นมาเป็นระดับผู้บังคับบัญชา คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่ามันมีเรื่องนี้ตกลงแล้วท่านกำลัง นั่งทับขี้
หรือกำลังจะเตะฝุ่นเอาไว้ใต้พรมเหมือนเดิมหรือเปล่า
แล้วขี้ที่เต็มกางเกงนี่ท่านกะว่าจะไม่ได้ถอด

แต่การที่ท่านตอบว่าไม่รู้ไม่มีเนี่ย

แสดงว่าท่านไม่เหมาะที่จะนั่งเป็นระดับผู้บังคับบัญชาแล้ว

สุดท้ายต้องจบด้วยการเป็นยาจก
ไม่เหลือแม้กระทั่งสตางค์แดงเดียวให้ได้
ผมจะทำให้คนที่ไม่ดีที่รีดไถประชาชน จบชีวิตลง
ด้วยการเป็นยาจกสิ้นเนื้อประดาตัวให้ได้ แล้วถ้าเกิด ไม่รู้ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วแหละว่า เติบโต ทำงานมากี่ปีแล้วนะครับ อยู่ใน หน้างานมากี่ปีแล้ว คิดว่าไม่รู้แล้ว ประชาชน ก็บอกว่า มีมาหลายสิบปีแล้ว ต้องทบทวนตัวเองแล้วถ้าไม่รู้ก็ อย่าทำ ย้าย ตัวเองไป โอ้ โหคุณวิโรจน์ลั่นเลย แล้วเมื่อ กี้เปรียบเทียบซะโอ้ โหตุยตุยที่ท้องเลย ส่วนที่ผู้การ ทางหลวงครับบอก มองว่าสวยเนี่ยเป็นแค่เรื่องปลายเหตุ นะเนี่ยคุณวิโรจน์มองว่าต้นเหตุมันจะเป็นอะไรก็ช่างแ ต่ ตำรวจจะมาอ้างเป็น เป็นเหตุในโอ้ โหเนี่ยค่ะ
กฎหมายไม่สอดคล้องในทางปฏิบัติไม่ทันสมัย

ต้นทางจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ปลายทาง
คุณวิโรธมองว่ายังไงยังไง

คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปผมยังเรียนไม่จบเลย ค่ะ

เลยนะพับพับพับตรงนั้นเป็นข่าวใหญ่ที่สุดมั้ง

มีข้อสามไหมคือทั้งคู่คือทั้งคู่
โอเคล่ะแต่อยากให้ตอบสองอันนี้ก่อน

ข้อหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ไม่ใช่แค่ตำรวจนะ

ต้องคิดอย่างนี้นะ

ในทุนอย่าบรรทุกน้ำหนักเกิน อ่า เออเริ่มทิ้งเริ่มทิ้งห่างแล้วนะ

ทีมข่าวไปสำรวจที่ด่านตรวจวังมะนาว

ไม่เจอรถบรรทุกที่มีสติ๊กเกอร์นะครับ
ไปดูที่รอยยังอยู่ป่ะ มีรอยดึง

มีรอยพระอาทิตย์สีฟ้าไหมที่กระจกอะ

วิโรธออกมาแฉกลุ่มรถบรรทุก
มีการส่งไลน์แจ้งข่าว

มึงลอกนะมึงลอกเดี๋ยวนี้เลยนะบรรดากลุ่มรถบรรทุกครับส่งไลน์แจ้งกันใน

กระต่ายน้อยสีฟ้า ส่งเข้าป่าพี่เบิร์ดคือไปแปะตรงต้นไม้แบบนี้

พบว่า รถบรรทุกขนดินนะครับมีน้ำหนักเกินแล้วก็ขับเกินเวลา
แต่ยังออกมาได้ เอ้ยลองดูดิลองดูดิ ออกจากด่านนะเหรอ
ตกเย็นๆนะฮะจะ แบกน้ำหนักกันมาเลยนะฮะ
อย่างที่เห็นนี่แหละฮะ เต็มกล่องนะฮะข้างบนเนี่ยฮะ
สังเกตดูง่ายๆเลยนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ
ผลจากการที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะฮะ ออกจากบ่อดินก็ เต็มกล่องนะฮะ

เขาเลิกวิ่งแล้ว

บอกเสียให้ใคร

บอกว่าที่บ้านก็มีรถหกล้อก็ใช้สติ๊กเกอร์แบบนี้เหมือนกันค่ะ
นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับโดนบ่อยมากเพราะแฟนขับรถเทลเลอร์ค่ะ
นี่ส่งมาสดร้อนเลยนะ ส่งมาสด ค่ะ
ร้อนกราบขอบพระคุณมากนอกจากจะทำโพลกันแล้วยังส่งข้อมูลมาให้ด้วย
นี่มีคนคอมเมนต์เอออันนี้น่าฟังมากคุณผู้ชม
เขาบอกว่าถ้าหัวไม่สายหางไม่กระดิกหรอก

เออเหตุการณ์นี้เนี่ยครับกลับมาดูเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นที่เส้นหนองม่วงนะครับตำบลวังเย็นอำเภอบางแพร
จังหวัดราชบุรีครับมีรถพ่วงขนดินออกมาจากบ่อดินนะครับ
อย่างน้อยสี่คันคลิปนี้ถ่ายเมื่อยี่สิบสามมกราคมต้นปีนะครับ
สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
คลิปนี้มีความยาว สิบแปด นาที สิบสาม นาทีนะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ในคลิปนี้นะครับมองไม่ชัดว่าที่หน้ารถติดสติ๊กเกอร์หรือเปล่า
ขณะที่นายสมพงษ์เทียนชัยเกิดศิลป์หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งราชบุรี
ยืนยันว่า ท่านไม่ทราบ ส่วนตัวไม่ทราบว่าสติ๊กเกอร์สวยมีจริงหรือเปล่า อืม

สติ๊กเกอร์พวกนี้ไม่มีผลอะไรกับทางขนส่ง
เพราะไม่ว่าจะติดหรือไม่หรือไม่ติดหากผิดก็ว่าไปตามผิด

ข้อมูลว่าสติ๊กเกอร์สวยมีมานานแล้ว

คือเจ้าหน้าที่บอกตรงกันหมดว่าไม่มี
แต่ไอ้คนที่ทำภาคขนส่ง บอกมีมานานแล้วอะเฮ้ยมีหลายแบบด้วย ค่ะ
เมื่อสติ๊กเกอร์แบบเดิมหมดอายุหรือถูกกวาดล้าง
ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นสติ๊กเกอร์ใหม่ขึ้นมาอีกเรื่อย
ที่สำคัญเป็นการทำแบบระบบขนาดใหญ่ว่ะ
ระบบขนาดใหญ่ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวผมอ้างชื่อใหม่เลย
บอกว่ามีภาครัฐโดยเฉพาะนักการเมือง เข้ามาเกี่ยวข้องนั่น
ถึงว่าตอนแรกที่บอกว่าข่าวนี้จะเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่า

ซึ่งกลุ่มรถบรรทุกที่ใช้สติ๊กเกอร์เหล่านี้

บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไงครับ
บอกบรรทุกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

ทำไมไม่มีงบประมาณจากรัฐบาลมาซ่อมถนนตรงนี้
บางทีมันเกิดจากตรงนี้หรือเปล่า ด้วย อืม
น้ำหนักที่มันเกินวิ่งผ่าน

เพราะว่าเมื่อวานนี้ลองอ่านคอมเมนต์ดู
ก็จะมีหลายคนคล้ายกับคอมเมนต์ที่พี่เบิร์ตอ่าน

มันจะมีเขาเรียกว่าวิธีวนรอบรถ
สมมุติเราจอดเข้าด่านช่างน้ำหนักปุ๊บ